ตามต่อจริงนะต้องตามต่อค่ะ
เพราะว่าตำรวจก็ออกมาบอกแล้วว่าค่ะว่า
น่าจะมีการแถลงปิดคดีสรุปคดีการเสียชีวิตของคุณแตงโม

หลังสงกรานน่าจะมีการแถลง
พลตำรวจรีอุดรยอมเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
ท่านบอกว่าวันนี้ได้เชิญคุณแม่ของคุณแตงโมและทนายเดชามาสอบสวนเพิ่มเติม
ได้เรียกคุณกระติกมาแจ้งข้อกล่าวหา
ข้อหาทำลายหลักฐานและสอบปากคำเพิ่มเติม
เพราะว่ามันมีหลักฐานเพิ่มที่จะสามารถแจ้งข้อหาได้

พอได้หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็เลยเรียกมาสอบสวนนะคะ
ส่วนจะเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์หรือเปล่าขอไม่เปิดเผย
เพราะโทรศัพท์เป็นหลักฐานที่ตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์กันอยู่แล้วอะค่ะ
เรื่องคดีคืบหน้าไปร้อยละเก้าสิบแล้วคุณผู้ชม
อยู่ในขั้นตอนรวบรวมสรุปจบหลังสงกราน
ถ้าสำนวนสมบูรณ์ก็จะส่งให้อายการ
นอกจากนี้นะคะพลตำรวจรีอุดรย้ำเลยว่าเดี๋ยวสิบแปดเมษายนนี้คุณผู้ชม
จะแถลงสรุปคดีค่ะเดี๋ยวจะทำเป็นกราฟิกชี้แจงรายละเอียดที่สังคมสงสัยให้มันครบถ้วนเลย
ยืนยันว่าตอบครบถ้วนทุกประเด็น
ยืนยันว่าการแถลงที่จะเกิดขึ้นไม่กระทบกับข้อเท็จจริงในสำนวนคดี
และไม่ใช่ประเด็นที่เป็นข้อสันนิษฐานเป็นความเชื่อเป็นจินตนาการหรือประเด็นดราม่า
ทางผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งให้ฝ่ายกองคดีรวบรวมข้อมูลบุคคลที่นำเข้าข้อมูลอันเป็นเท็จ
บิดเบือนไม่เกี่ยวข้องกับคดีเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์
และสร้างความเสียหายต่อรูปคดีทำให้สังคมสับสน
จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก็เป็นบุคคลที่ปรากฏชื่อตามสื่อโซเชียล ตามสื่อโทรทัศน์นี่แหละค่ะ ครับ
ที่ผ่านมาตำรวจไม่อยากจะดำเนินการอะไร
แต่มีพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความสับสนจริง
มันเกินเลยจริงจนสังคมเข้าใจผิด
ครอบครัวผู้เสียชีวิตเขาเสียหาย
แล้วก็ย้ำเลยว่าจะดำเนินคดีกับบุคคลเหล่านี้เนี่ย
ตำรวจจะใช้ทั้งหลักรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์
บางเรื่องอาจจะมีการขอโทษจบไปแล้ว ครับ
แต่บางเรื่องมันต้องดำเนินคดี แยกสองแบบเลยนะคะ อืม
บางเรื่องอาจจะขอโทษแล้วจบกันไปบางเรื่องมันไม่ได้ขอโทษแล้วมันไม่จบ

คดีนี้มันคือการถอดบทเรียนทุกมิติ
รวมถึงการนำเสนอข่าวของสื่อมวลชน

ก็เลยอยากจะฝากถึงคนที่ไม่รู้จริง
หยุดเถอะหยุดพฤติกรรมเถอะ
จะดำเนินคดีกี่รายตอนนี้ยังบอกไม่ได้นะคะ
แต่ตำรวจบอกว่าบุคคลเหล่านี้น่าจะรู้ตัวอยู่แล้วแหละ
ว่าตัวเองอาจจะถูกดำเนินคดี
วันนี้ผมเชื่อว่าวันนี้ก็พี่ทนายเดชาคุณแม่มา
น่าจะเป็นปากสุดท้าย
ค่อนข้างจะแบบถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์ก็คือเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ตั้งใจไว้ก็คือเนี่ยคือสงกรานต์เนี่ยนะครับ
ว่าหลังสงการเนี่ยระหว่างนี้เราก็ทำงานอยู่เราสามารถส่งสำนวนให้อายการได้
อะไรบางเรื่องที่ทำให้ เสียหายนะครับไม่ว่าทำให้เสียหายองค์กรหรือบุคคล
หรือแม้กระทั่งบุคคลที่นำข้อความที่มันเป็นเท็จเนี่ยนะครับเท็จอยู่เรื่อยนะครับ
และทำให้ประชาชนเชื่อนะครับโดยที่ไม่รู้ข้อได้จริงหรือปราศจากข้อได้จริง
หรือว่าเจตนาที่ไม่ดีนะครับซึ่งอันนี้ผมเชื่อว่าสื่อก็สื่อสื่อก็ทราบ
สังคมก็ทราบนะครับผมเชื่อว่ามันอยู่ในจุดที่เกินงามแล้วเนี่ย
ผมเชื่อว่าทางกองคดีนะครับ ได้สรุปแล้วครับว่าหลังจากนี้จะดำเนินการ
แต่มันมีเพิ่มเติมนิดนึงค่ะคุณผู้ชมค่ะคุณผู้ชมที่ติดตามข่าวนี้มาอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมก็จะเห็นตลอดเลยว่าก็จะมีคนไปยื่นเรื่องร้องเรียน ไปยื่นหลักฐานเพิ่มให้กับ ครับ
ตำรวจคือมันไม่ใช่แค่คนโพสต์ในโซเชียลไม่ใช่แค่คนพยายามจะหาข้อมูล
อะไรกันเองเนี่ยก็ไปยื่นเอกสารอะไรเป็นจริงเป็นจัง
ทนายนกเขาท่านนี้ค่ะนายนิติธรรมล้ำเหลือกลุ่มประชาชนคนไทย
ก็นำเอกสารหลักฐานไปยื่นให้กับตำรวจภูทรนนทบุรี
ผู้กำกับสพมนนทบุรี หลายคนที่เอาหลักฐานอะไรไปยื่นเรื่องเพิ่ม
ไปร้องเรียนเพิ่มจะยังไงล่ะ จะยังไงต่อจะเอาไปหาหลักฐานขยายผลต่อไหม
แล้วแล้วมันจะทันแถลงวันที่สิบแปดเมษาหรือเปล่า เคสคุณนิติธรเนี่ย
เมื่อวานไปยื่นเหมือนกับว่าบอกว่าวันที่ทนายตั้มให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเนี่ย
ทนายตั้มอ้างว่าตอนที่ตำรวจเรียกทนายตั้มไปให้ข้อมูลในฐานะพยานอะไรเนี่ย
มีตำรวจเนี่ยบอกให้ทนายตั้มเนี่ยช่วยพูดหน่อย
บอกว่าวันที่ปกับโรเบิร์ตเข้ามาเจอผมตอนที่เกิดเหตุใหม่เนี่ย
เขาดูไม่มีพิรุธเลยนะทนายตั้มเลยบอกว่าโอ้ยผมพูดอย่างนั้นไม่ได้หรอก
ใช่คุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมประเด็นตรงนี้
คุณนิติธรเลยไปยื่นหนังสือบอกขอให้ตำรวจตรวจสอบตรงนี้หน่อย
ใช่แล้วมันก็มีหลายเรื่องที่คนไปยื่นเรื่องยื่นอะไรไง

ทางท่านพลตำรวจตรีอุดรท่านก็เลยบอกว่าก็ตอนนี้มีการส่งเรื่องให้ตรวจสอบแล้วนะคะ
ตรวจสอบข้อที่จริงประเด็นร้องเรียนทุกประเด็น อืม
ประเด็นที่มีการไปยื่นเรื่องร้องเรียนหรือว่าไปยื่นหลักฐานอะไรให้กับทางตำรวจ
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวตรวจสอบให้ทุกประเด็นค่ะ
แต่สิบแปดเมษายนจันทร์หน้าใช่ไหมคาดว่าจะมีการแถลง
ใช่ค่ะก็หลังจากเที่ยวสงกรานอะไรกันเสร็จนะคะก็เดี๋ยวรอฟัง
บอกจะมีโอ้โหชาร์จเชิดอะไรต่างนานาเพื่อแสดงให้เห็นให้ชัดเลยว่า
เออหลักฐานตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงจะได้ไม่ต้องสงสัยกันมาก
ใช่คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาบอกหวังว่ามันจะชัดมันจะเคลียร์นะ
ก็ไปเทียบเคียงกับหลายๆคดีใหญ่ๆดังๆก่อนหน้านี้อะไรแบบนี้กันด้วยเนาะ คุณผู้ชม